มีเหตุการณ์ที่คงต้องเตือนกันไว้นะฮะต้องเตือนทุกฝ่ายนั่นแหละนะครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองดูแลลูกหลานตัวเล็กให้ดีนะ
คนที่ขับรถจะออกรถก็ต้องดูให้ดี
เพราะว่าที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีหนูน้อยนะฮะเป็นเด็กหญิงอายุสองขวบคนหนึ่ง
ไปนั่งเล่นกับเพื่อนแถวรถกระบะ
แล้วพอเจ้าของรถเข้ามาออกรถเนี่ยเขาไม่ได้ดูก่อนว่ามีเด็กนั่งอยู่

พอออกรถไปก็ทับเด็กจนเสียชีวิตเลยนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ริมถนนหน้าตลาดมงห้วยลึก
ตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
รถกระบะ ทับศีรษะเด็กหญิงวัยสองขวบเสียชีวิตคาที่
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคนที่เป็นแม่เด็กก็ต้องอุ้มร่างของลูกน้อยเนี่ยนะฮะ
นั่งร้องไห้อยู่ริมถนนด้วยความเสียใจเพราะว่าลูกเสียชีวิตไปแล้ว

แล้วก็มีรถของเล่นของลูกเนี่ยถูกเหยียบทับพังเสียหาย
ส่วนรถกระบะคันที่เกิดเหตุนะครับก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
ก็จอดอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุมีนายเพชรพิทักษ์อายุห้าสิบสามปีเป็นคนขับนะครับ
ก็รอมอบตัวกับตำรวจด้วยอาการตกใจนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านของครอบครัวของน้องที่เสียชีวิต
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับก็มีการจัดพิธีทางความเชื่อของชาวมงค์นะฮะ
นางสาวสุพรรณิกาเหลาจางอายุยี่สิบสองปีแม่ของเด็กหญิงวัยสองขวบที่เสียชีวิต
ยังทำใจไม่ได้นะครับวันนี้ก็บอกเล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังทั้งน้ำตา
บอกว่าตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้ลูกสาวนี่เพิ่งสองขวบเท่านั้น
กำลังเป็นวัยน่ารักเลยน่ารักน่าชังนะครับ
รู้สึกเสียใจมากเลยทำใจไม่ได้ด้วย
มากเลย ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย ทางคู่กรณีเขาติดต่อ
ติดต่อมาบ้างแต่ยังไม่เห็นมา เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
โดยก่อนเกิดเหตุ เด็กหญิงวัยสองขวบนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนนะฮะ
ก็รุ่นราวคราวเดียวกันอยู่ที่แถวแถวปั๊มน้ำมันหลอดนะฮะ
ใกล้ใกล้กันก็มีรถกระบะจอดอยู่คันหนึ่งนะครับนั่งกันอยู่หน้ารถเลยนะ นี่ฮะ ค่ะ
ในเพชรคนขับรถเนี่ยเขามาจอดรถลงไปซื้อของที่ตลาดฝั่งตรงข้าม
พอซื้อของเสร็จก็เดินกลับมาที่รถ
ขึ้นรถแล้วก็ออกรถเลยตอนนั้นเพราะว่าไม่ได้มอง
ไม่ได้เห็นว่ามีเด็กนั่งเล่นอยู่ค่ะทับเลยฮะ
คือทับทั้งรถของเล่นของน้องแล้วที่ทับเข้าไปที่น้องเนี่ยคือเข้าศีรษะเลย

ตาของเด็กที่เสียชีวิตก็ชี้จุดเกิดเหตุให้กับทีมข่าวของเราดูนะครับ
เป็นปั๊มน้ำมันหลอดนะฮะก็เป็นปั๊มของตาเองนั่นแหละ

นายวิชัยบอกว่าก่อนเกิดเหตุหลานสาวนั่งเล่นอยู่ที่หน้าปั๊มก็นั่งเล่นตามปกติ
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
มาถึงจุดเกิดเหตุนี้ปุ๊บเขาได้ยินเสียงครุ่มเขาก็เบรกทันที
พอเบรกปุ๊บรถล้อหน้าข้างซ้ายเขาเนี่ยไปทับตัวเด็กแล้ว
ไปทับหัวไปทับศีรษะของเด็กแล้ว
ก็เลยตอนนั้นทับปุ๊บก็เลยเรียกชาวบ้านมา
แม่ค้าทั้งหลายเนี่ยช่วยกันมายกล้อรถหน้าออก
แล้วเอาตัวเด็กเนี่ยออกจากล้อรถออกมาเลยศีรษะข้างข้างซ้าย
แตกเลยครับ คือคือคือคือ คือหลุดทั้งหนังแล้วก็ทั้งกระโหลกเลย
ก็คือเสียชีวิตทันที เสียชีวิตทันทีณณเวลานั้นเลย
คนขับไม่ได้หนีไปไหนนะครับตำรวจก็แจ้งข้อหาดำเนินคดี
แล้วทางคนขับรถบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ
มิถุนายนก็จะไปพูดคุยกับญาติของน้อง
เกี่ยวกับการชดใช้ค่าเสียหายนะฮะ
คือเห็นไหมว่าอันตรายมันแบบทุกวินาที
จริงคุณภาคภูมิคือมันสลดใจคือคน
มองไม่เห็นแล้วเด็กก็ตัวเล็กด้วยอะไรด้วย
แต่ต้องระมัดระวังไงก่อนจะออกรถก่อนจะอะไร